คุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกไปว่าคู่นี้เขาไปไหนนะ
ญี่ปุ่นไปญี่ปุ่นใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันว่าแดนปลาดิบมันมีมนต์ขลังสะกดอะไรแบบ
หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะว่าหลายต่อหลายคนค่ะ
ซึ่งเป็นคู่รักในวงการบันเทิงเขามักจะควงกันไปกระชับความสัมพันธ์
กระชับรักกันหนึ่งในนั้นมีหนุ่มอ้วนรังสิตรวมไปถึงนักแสดงหนุ่มหน้าสายหนุ่มต่อธนภพ
เขาก็ควงหวานใจไปกระชับความสัมพันธ์เช่นเดียวกันค่ะ
เรียกว่าระยะทางไม่ใช่อุปสรรคต่อความรักของคู่ของพระเอกหนุ่ม
อ้วนรังสิตและแฟนสาวชาวเกาหลี
ปาร์คฮยอนซอนเลยแม้แต่น้อย เพราะแม้จะอยู่กันคนละประเทศ
แต่ทั้งคู่ก็มีเวลาเติมความหวานให้กันอยู่เสมอ
โดยช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแฟนสาวได้บินมาหาหนุ่มอ้วนถึงเมืองไทย

เริ่มตั้งแต่ไปไหว้พระขอพรที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ชมความงามเหลืองอร่ามของทุ่งทานตะวันที่จังหวัดลบบุรี
และไปสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติที่เขาใหญ่
ก่อนจะปิดทริปประเทศไทยด้วยการดำน้ำดูปากการังเล่นน้ำทะเลที่จังหวัดภูเก็ต
ซึ่งทริปการท่องเที่ยวของทั้งสองคนยังไม่จบง่าย
เพราะยังได้ควงแขนกันตะลุยเที่ยวต่อในต่างแดนที่ประเทศญี่ปุ่น
ก่อนจะบินไปส่งแฟนสาวกลับบ้านที่ประเทศเกาหลี
งานนี้สาวไทยคงจะเสียดุลให้กับสาวเกาหลีซะแล้ว
เพราะหนุ่มอ้วนยังได้พยายามฝึกหัดพูดภาษาเกาหลีอีกด้วยล่ะค่ะ
อีกคู่ก็หวานไม่แพ้กันเลย
สำหรับพระเอกหนุ่มสุดฮอตขวัญใจวัยรุ่นต่อธนภพ
กับแฟนสาวนอกวงการมีนที่เกี่ยวก้อยกันไปกระชับรักที่ประเทศญี่ปุ่น
ซึ่งทั้งคู่ยังได้โพสต์ภาพสุดน่ารักมุ้งมิ้ง
ทำเอาแฟนคลับที่ตั้งตารอดูความหวานของทั้งคู่ได้ฟินกันไปสุดๆเลยล่ะค่ะ อืมอิจฉามาก อยากจะมีแบบว่าโอป้ามาให้ความอบ

แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อไป